คิดถึงวันเก่ามาจากวัยเยาว์หัวใจยินดี
นกเขาคันกูโอกลิ่นบูดูสันกลาคีรี
ป่านนี้จะเป็นเช่นไร ได้หลับบ้างไหมแม่น้ำตานี
ข่าวคราวฉันน่าเป็นห่วง เจ้าดอกงามดวง
สู่สงขลาฝั่งแหลมสน ปวงชนไทยจีนสุขี
งดงามช้างเขามากมี บ่อเก่งปลาการนานา นั่นมันรถอะไรอะดูไม่เหมือนรถบรร
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก
ออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก นั่นมันรถอะไร
ไม่เหมือนรถบรรทุก มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เคียงข้างรถก็รถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก และสีสันมันดูน่าสนุก
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรถมหาสนุก

บ้านเกิดมิวเองค่ะพี่โน่สงขลา
เย้
อยู่ในตัวจังหวัดสงขลาเลย

เมืองสงขลานี่ผมว่าเป็นเมืองเก่าที่สวย

ถูกต้อง หาดยาวเหยียดเลยมีที่เที่ยวเยอะแยะวัดเยอะแยะ
เชิญชวนจริงๆนะครับสงขลามีอะไรอีกเยอะที่ให้คุณได้รู้
ถ้าอย่างนั้นมาพบกับดารามหาสนุกของเราทั้งสามคนกันเลยครับ
คุณป๋องกพลคุณอิมเฟียวฟ้าและคุณตั้มวราวุธ โอ้โหสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทั้งสามคนเลย วันนี้มาเที่ยวสงขลา มีโอกาสได้เที่ยวสงขลากันบ่อยไหมครับ

สวยงามที่นี่ ใช่ ชอบกินทะเลชอบกินปูชอบกินหอยอะไรอย่างเงี้ย ชอบกลิ่นทะเลด้วยนี่แหมเหงื่อแตกกันนะ เหงื่อแตกเลยนะ อ้าวถ้าอย่าง นั้นวันนี้เตรียมตัวให้ดีมีเรื่อง สนุกของสงขลานะครับของปักใต้เราเยอะ อะ ครับ
ทีเดียวมาฝากท่านผู้ชมด้วยแต่ตอนนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
กันหน่อยนะครับ ขอเรียนเชิญคุณไพเจนมากสุวรรณครับ สวัสดีค่ะโอ้ ถึงว่าสวัสดีครับ ท่านนายกครับ วันนี้ให้เกียรติจริงๆโอ้โหท่านครับ เชิญชวนแฟนๆรายการผมที่ชมรายการ
อยู่หน่อยดีกว่า ให้มาเที่ยวสงขลากันครับ

รู้จักนางเงือก วัด หลวงพ่อ วัด ดังๆก็มี
ทวด หลวงปู่ทวดวัดพะโคะ อ่าวัดพะโคะหลวงปู่ทวด

จาก ไทยรัฐทีวีและก็รายการรถมหาสนุก ค่ะ
ครับผมยินดี ต้องขอบคุณท่าน มากๆที่อนุเคราะห์นะครับ

พวกเราในทุกอย่างนะครับกราบขอบพระคุณท่านนายก ครับ

จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก
ที่ทางรายการนำมาเป็นคำถามให้ถูกต้อง
ถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน
เพื่อนำไปสะสมกับคะแนนในรอบปริศนามหาสนุกต่อไป
และวันนี้นะครับเรายังมีนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีให้เอาไว้อีกหนึ่งหมื่น
ให้กับคณะอาเนาะบูยู

และส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้าน

หมื่นใครจะเป็นผู้โชคดีมอบให้นะครับ

และคนสัตว์สิ่งของมหาสนุกของเราวันนี้เป็นคนมหาสนุกครับ
เป็นพ่อค้าขายขนมที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ขายของไปทั่วเมืองสงขลาครับผม

แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย
อ้าวไม่พูดพร่ำทำเพลงมาพบกับเขาเลย
ขอต้อนรับนะครับน้าประสิทธิ์ขบวนพลครับผม
น้าประสิทธิ์ โอ้น้าประสิทธิ์มาแล้
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อน
วันนี้ขายอะไรบ้างอะปกติจะมีอะไรบ้าง

เป็นผัดน้ำตาลครับเป็นแบบน้ำตาลน้ำดอกมะลิ
ว้าวอยาก กินนะ มันจะมีกลิ่นพิเศษของมัน
คำถามของคนมหาสนุกในวันนี้

วางเทินขนมไว้บนหัวได้ทั้งหมดกี่ชั้นครับ

หนึ่ง หนึ่งชั้นครับ

ชั้นสองชั้นหรือสามชั้นวิเคราะห์ครับ

คือชั้นเดียวก็ยากแล้วนะ เออ

จะพัดแรงไงเออ มันตีแต่ถ้า มันตี เออ
อืม อิมว่าน่าจะสามชั้น
คือเมื่อกี้ต๋อมรู้สึกว่าพี่ประเสริฐโกหกผมนะ

เขาทำเองหมดถูกไหมฮะ ถุงพลาสติกพี่ทำเองเหรอ อ่า

นี่ไง ผมจับเขาได้
เขาหมายถึงข้างในเขาทำเองวัตถุดิบนู่นนี่นั่น

เออวิเคราะห์อะไร เออ เออขมวดจบได้เหรอผม

มันจะไปยังไง นี่ ชั้นเดียวฮะชั้นเดียว เดี๋ยว

คิดว่าคุณลุงประสิทธิ์ได้กี่ชาม
น เท่าไหร่ลูก หนึ่งสอง สองโทษนะฮะ

เทิร์นขนมได้กี่ถาด

มีทั้งหนึ่งถาดสองถาดและสามถาดนะครับ
ครบ ยังไงก็ลิเกได้แน่มีคน ถูก แน่นอน มีคนถูก แน่นอน ครบได้ แน่นอนมี คนถูกแน่นอน

พี่สามารถเทิร์นขนมไว้บนหัวและขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ทีละกี่ถาดครับ

ใจ เขาเขาซ้อนยังไงวะ
เพราะฉะนั้นพี่ตั้มและพี่ป๋องศูนย์คะแนน
แต่พี่อิมสะสมหนึ่งคะแนน
และวันนี้รถมหาสนุกนะครับ
มีคนตอบถูกในช่วงคนมหาสนุกนะครับ
ก็มอบ หนึ่งหมื่น บาทให้กับคณะลิเกฮูลูอาเนาะพูยูนะครับ
เป็นทุนในการพัฒนาศิลปะการแสดงพื้นบ้านลิเกฮูลูต่อไป
ขอเชิญนะครับโมฮัมหมัดซอรีฮาบูนะครับ
หัวหน้าคณะขึ้นมารับรางวัลเลยครับ
ต้องขอบคุณกองสลากพลัสนะครับสำหรับหนึ่งหมื่นนี้เป็นของขวัญและกำลังใจให้นะครับ

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะหาว่าโม้สามถาด ใช่
พี่ประสิทธิ์วันนี้ขอบคุณมากๆ

ขายอยู่แถวๆในเมืองนี่แหละฮะ ขายทั่ว เมืองสงขลา ใน เมือง
เอาใครมาเที่ยวสงขลาเจอคนนี้นะ

พูดไปเรื่อย เขาอาจจะมีเพื่อนชื่อประสิทธิ์ก็ได้นะ

ไม่มีเอาไม่มีเลยเห็นไหม
เอาอย่างนี้พี่ประสิทธิ์พี่ประสิทธิ์ไม่มีเพื่อนชื่อประเสริฐ
พี่พี่ประสิทธิ์อย่าไปสนใจคนประสาทนี่เลยครับ
พี่ประสิทธิ์ขับให้ดูเลยมอเตอร์ไซค์
แล้วก็เทิร์น หัว ไปเนี่ยสามถาดไปชมกันเลยครับเทิร์นไว้ บนหัว
มันก็วางตึงตึงไปเลยไง นี่ ปล่อยมือด้วยปล่อยมือด้วย
เออ
มันก็วางตึงตึงไปเลยอ่ะ

โอเคนี่ก็

มันเป็นแค่การแสดงครับ

คุณทำไมต้องเอียงคอตอบแบบนี้ทุกครั้งครับ

เฮ้ย เอาเอาเอาเอา
กลับเข้าสู่รายการกันต่อเลยนะครับ

การแสดงพื้นเมืองของภาคใต้เนี่ยมีเยอะ
ไม่ว่าจะโนราหนังตะลุง

ไม่ได้ยังมีการแสดงพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่ง

และก็การใช้ภาษาของเขาครับ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง
จะต้องจับผิดปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
มาพบกับปริศนามหาสนุกทั้งสามคน

ทั้ง๓ท่านเลยครับ
ให้แนะนำตัวก่อนเลยหมายเลขหนึ่งครับ ครับ

เขาเป็น มุสลิมเขา เรียกเป็นเป็นเป็นบางไง ไม่กล้าเล่นด้วย

อยู่ อ่า ค่ะ เบอร์สอง ไม่ใช่อะเบอร์สองแบบดูกางกันดูนักเลงปากซอยมากอะ อุ้ย
นี่ดูกันหน้า อะผมจะมีเวลาให้นะครับ
นาที ในการ ที่จะให้ดาราดารามหาสนุกของเราได้ถามปริศนาของเรา สาม นาที

เบอร์สอง ลิเกฮูลูแปลว่าอะไร ครับ
มันเป็นแค่การแสดงครับ
จบครับมีปัญหา ไหม และ และวงเราเนี่ยอาอาเนาะปูยูเนี่ยมาจากอำเภออะไร

รู้จักหรือเปล่า หมายเลขสองครับ
คุณทำไมต้องเอียงคอตอบแบบนี้ทุกครั้งครับ ผมร้อนครับ
ผมร้อนครับ

ผมก็จำไม่ได้ผมเกิดเขาก็มีกันมาแล้ว
หมายเลขหนึ่งฮะ คุณมาอยู่คณะอาเนาะปูยูนี่กี่ปีแล้วครับ ครับ

หกปีอะ หกปี หกปี
ได้หกปีเนาะหมายเลขสามค่ะเล่นตั้งแต่อายุกี่ขวบคะ

เลขหนึ่งเพิ่งมาอยู่หกปี ครับอืมอ่าใช่

ตอนที่คุณมาสมัครคณะอนปูอยู่คุณมาสมัครยังไงครับ
ผมเดินดุ่มๆเข้าไปเลยครับ

เฮ้ยมันต้องมีเรื่องแล้ว
ในคณะอนบปูยูมีฉายาไหมฮะ

ยัง ปลาหมายเลขหนึ่งยำความหมายว่าอะไรคะ?

ยังเหรอ แล้วเป็นตัวอะไรในคณะคะอย่างเช่นหมายเลขสามค่ะเป็นตัวอะไรคณะ
ก็คือเป็นผู้ร้องแล้วก็ผู้เต้นครับ

ก็ตำแหน่งเนี่ยข้างหน้าให้ตบตบอย่างเดียว

ตบอย่างเดียว

หัวหน้าคณะคุณชื่ออะไรครับ

กูยังไม่ได้ถาม ถามว่า

ผมก็แค่ไปซ้อมนะผมไม่ได้อยู่บ้านเขา

ข้อห้ามในการแสดงลิเกฮูลู

อ่า อ่า
เนื้อเนื้อหาของเพลงในเวลาร้องเนี่ยค่ะ

ครอบครัวใครก็ได้ครับผม เออ
เนื้อเพลงของของการละเล่นนะคะหมายเลขหนึ่ง
มันหมายความว่าอะไรยังไงในครอบครัวคะ

นี่เบอร์สองเพลงอะไร

ให้แค่นี้ พอแล้ว เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ไปอยู่ข้างล่าง เขาหลอกเราเราก็ไม่รู้เลย พอแล้ว เอ

แล้วแสดงพร้อมวงให้ดูเลยดีกว่า

ว่าใช่หรือไม่ใช่ไปชมกันเลยครับ
มีใครพร้อมสักคนมีหนึ่ง มีหนึ่งหนึ่งมี อ่าหนึ่ง เบอร์เอาเบอร์หนึ่งไงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าท่านะ
มีแววสุด เบอร์เบอร์ อ่าหนึ่ง

เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาเอา

เอาล่ะครับอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้ม ให้วิเคราะห์กันก่อนครับ ค่ะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการแสดงอะไรแต่น่าชมแน่นอนครับมาพบกับโชว์ที่สองลาคูดูวอร์ด

คิดถึงวันเก่ามาจากวัยเยาว์หัวใจยินดี นกเขาคันกูโอก

คีรีป่านนี้จะเป็น

ช่วงโชว์มหาสนุก ปริศนามห

สนุกตัวจริงในรอบนี้ถ้าตอบ

สองคะแนน กลับเข้าสู่รายการกันต่อนะครับ

สู้แหละ แต่วันนี้จะ ใช่ค่ะ
สวยงามและงดงามขนาดไหน

รำศิระครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

ว้าว เชิญนะครับปริศนาหมายเลขหนึ่งขึ้นบนเวทีเลยครับ หมายเลขหนึ่งครับ

อันนี้ เป็น ศิลปะ ใช่ครับ การต่อสู้ครับผม ใช่เป็น ศิลปะการต่อสู้ใช่ไหมคะ วันนี้ขอบ

โชว์จบไปแล้ว เอาชื่อการ

เพราะว่าไม่ค่อยคุ้นหูกัน ผม ค่ะ

ดูวอ ฝาแฝดบาตูบูวอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย โอ้โห
มีชื่อวงไหมครับมีชื่อวงไหมครับ

วงนี้ ตักมอครับ ตักมอ อะไรนะ แกเล่นซะฟิวชั่นแจ๊สขนาดนี้
ชื่อวงชื่อตักหมอตักหมอคือปรมา

เอ่อลาคูดูวอนี้อันเนี้ยเป็นเพลงของทางไ

ล่นลองแงงกัน ใช่ไหมคะอ่า ครับ

มารำกัน อ๋ อ อะจบ ไอเดียดี มากเลย ค่ะ ดี มาก

ไปดูโชว์ที่สามความ
สามารถพิเศษของปริศนาเบอร์สาม
กระบี่ตีท่าโนราครับ
รำ
ระบีตีทา โอรักนะ
เจ้างาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

ขอบคุณนักแสดงทุกท่านนะครับ ขอบคุณค่ะ

ตรีด้วยนะครับน้องตรีด้วยครับ อันนี้การแสดงชื่ออะไรอีกทีนะครับ กระบี่ตีท่า
ครับ กระบี่ตีท่า คือกระบี่ตีท่าเนี่ยจะมีเฉพาะสายท่านคุณอุปถัมภ์วรากรครับ
ของครูนี้โดยเฉพาะ เลยนะครับไม่ใช่ดูง่ายๆนะใช่ครับ
ไม่ค่อยมีให้ได้ชมกันนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคของเรา

นี้นะ ดารามหาสนุกจะต้อง คิด วิเคราะห์แล้ว ถ่าย แล้ว

ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ตอนนี้ปริศนาทั้งสามท่าน
บนเวทีได้เลยครับ
พี่อิมดูไปแล้วเมื่อกี้ทั้งหมดเลย
ทั้งถามทั้งสาธิตทั้งความสามารถพิเศษ

คือชอบหมดทั้งสามวงเลยนะ คืออลังมากเลยอะ

อิมก็ไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อนก็เพิ่งได้เห็นที่เนี่ย
รายการนี้นะคะส่วนเบอร์สองคือว้าวมากเด็กรุ่นใหม่
ส่วนเบอร์สามอิมก็ไม่เคยไม่เคยเห็นการแสดงแบบนี้
เห็นในรายการนี้เหมือนกันก็คือสวยมาก
คือเป็นแบบอะไรที่แบบ perfect ทั้งสามสามวงเลยอะค่ะ
ถามว่าจะใช่หรือไม่ใช่อิมว่าก็เหมือนเดิมค่ะ

คืออันดับแรกเลยต้องขอบคุณรายการรถมหาสนุกจริงๆครับครับ
สรรหารังสรรค์นะฮะ
โชว์ดีๆแบบนี้เนี่ยมาให้พวกเราได้ชมกัน
วันนี้ผมก็โอนเอียงไปทางอิมนะว่า

แต่ผมมีในใจแล้วว่าผมจะเลือกใคร
คือต้องบอกว่าในฐานะผมเป็นแบบเด็กรุ่นใหม่
ที่ไม่เคยดูอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เออ
เรารู้สึกว่าวันนี้หนึ่งเลยโชคดีมากๆ

ในสามโชว์เนี้ยอะไรที่มันพอจะบิด
ให้ไปสอดคล้องกับลิเก ฮูลูได้มากที่สุด
แต่หมายเลขสามเนี่ยใกล้เคียงสุด
เอาถ้าอย่างนั้นมาดูกันละครับคราวนี้

ใครคือลิเกฮูรูคณะอาเนาะปูยู

เอาล่ะครับ แหม

สาม สอง สาม
สาม สอง สาม สอง ตัวจริง

อะไรล่ะ ทำไมเขาไม่ได้ ทำไมเขาไม่ได้ ทำไมเขาไม่ได้ โอเคโอเค

มาคณะศิลัตบางปูครับ

เป็นโชว์ศิระอย่างเดียวเลยนะครับเป็นนักแสดงศิระเลยอ้าวหมายเลข สองครับ ทำชื่อด้วยครับ หมายเลขสอง
ครับ ครับ เป็นนักศึกษาปี หนึ่ง หนึ่ง น้องหนึ่ง
เอกดนตรี เอกเปีย โนป่ะ อ้าว มา เรียนเอก เครื่อง อะไร อ้าว หมายเลขสามครับ เปียโนครับ ครับผมเอครับนัก

วันนี้นะครับเราพูดถึงลิเกฮูลูกันใช่ไหมครับแน่นอนค่ะ
เราก็เลยนำโชว์การแสดงของคณะอาอา โนะบูยู อาเนาะปู อยู่
มาให้ทุกคนได้ชมกัน
แล้วเรายังได้รับเกียรติอีกนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
มาร่วมแสดงในชุด ตารีลิเกฮูลู
ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากการแสดงลิเกฮูลู
แล้วก็นำมาสร้างสรรค์ประยุกต์กันนิดๆหน่อยๆใหม่
ให้เพื่อมันเกิดความสนุกและก็สวยงามมากยิ่งขึ้น
โชว์จะตระการตาขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
พร้อม
หลายหลายปีผ่านไม่ได้กลับบ้าน
หัวใจคำหนึ่ง
คล้ายเสียงเพลงผ่านแววมาจากบ้านสายลมลำพูน
สู่ใจของใครคนหนึ่ง ซึ่งจากมาไกลไม่ได้กลับมา
ข่าวคราวฉันน่าเป็นห่วงเจ้าดอกยังดวงถูกใกล้ใส่ฟืน
บินลาเอ้ยไม่เคยบินลับบินหาย
รถไฟสายใต้ฝากใจเราไปด้วยเออ

เก่ามาจากวัยเยาว์หัวใจยินดี
นกเขาคันคูโอกลิ่นบูดูสนกลากีรี
ป่านี้จะเป็นเช่นไรได้หลับบ้างไหมไม่น้ำตานี้
กล่าวคราสนาเป็นห่วงเจ้าดอกอย่างดวงถูกใครอุ้มหนี
บินลาเอ้ยไม่เคยบินลับบินหาย
รถไฟสายใต้ปาก

ลาลาลาลาลา Flavor Star ได้ Flavor Star.
ลาลาลาลาลาบุญแบบสาบินแบบสา
ลาลาลาลาลาลาลาอิงหาดูหมอเกล็ดดูหมอ
ลาลาลาลาลาลาลาเองอะดูหมอเกะเละดูหมอ
Hari Raya แต่เดิมปีนี้รื่นเริงรู้ไหม

ไม่เคยร้อยสักเท่าไร ลูกหลานจากไป
ไม่กลับมา ตักใบใส่น้ำโอ้น้องตาออก
วกลายาวาเว
ลาลาลาลาลา

ฮรีรายโยแท่เดิมบินแบบสาอิงหาดูหมอ

ฮรีรายโยแท่เดิมบินแบบสาอิงหาดูหมอ
อทะเลชูมอ
ฮรีรายโยแท่เดิมบินแบบสาอิงหาดูหมอ
Kelik semua. สิงคอ

ปะปะกายสะดุด

มานับร้อยปี

งามเชิงเขามากมี
บ่อเก่งปลาการนานมา

ก่อร่างสร้างกำแพงประตูเมือง
จีนแขกไทยสามัคคีรุ่งเรือง
ตึกรามสวยงามเพลินตา
อาหารมีมากหลากหลาย
สุขใจชมเมืองทองสมิลา

แล้วก็กดเอาล่ายังไม่มีเพลิง
เ
แล้วก็กดเอาล่ายังไม่มีเพลิง

แม่

นะครับ มาถึงรอบแจ็คพอตของเราแล้วเป่ายิ่งชุบมหาสนุกครับ ค่ะ

จะต้องเลือกแผ่นป้ายที่มีรูปเครื่องหมายเป่ายิงฉุบ

เพื่อมาทำการเปิดป้ายเป่ายิงฉุบกับห้า
ที่ปริศนามหาสนุกเลือกเอาไว้ ถ้าชนะจะได้ป้ายละ หนึ่งหมื่น บาท

นี่คือห้าแผ่นป้ายนะครับที่พี่อแวร์เลาะเลือกไว้ให้แล้วนะครับ ครับ ค่ะ
และนี่ก็คือห้าแผ่นป้าย
ที่พี่อิมเฟียวฟาวเลือกไว้ค่ะ
อ่าวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะพี่นะ
แล้วก็ขอให้ลิเกมีคนเรียกนะครับดูงานจ้า
แล้วก็วันนี้สุดยอดของความสนุกสนาน ใช่

เพื่อเป็นการสนับสนุนให้น้องๆให้ทีมงานเขามีกำลังใจ

ขอบพระคุณพี่อแวร์มาก ๆ ครับ เอา

มาแล้ว พี่อิม เอาอะไร เอาอะไรฟังอิมฟังอิมสุพรรณเหรอ สุพรรณก็สุพรรณ เอาเปล่าเอาเปล่า

เอาเปล่าสุพันธุ์ก็สุพันธุ์

เป่า ยิง ชุบ
เย้

ยังไง ที่ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น มา
มาที่นครศรีธรรมราชกันไปเลย

เชียงใหม่ เชียงใหม่นะ
เชียงใหม่ พร้อมนะ เป่า ยิงฉุบ
เชียงใหม่พร้อมนะ

เอาละ ไม่แจ็คพอตไม่แตกไม่เป็นไร แต่ได้ไป สองหมื่นห้าพันแล้ว เสมอนะ ค่ะ
ที่เหลือขอให้ชนะให้หมดผมเลือกภูเก็ตมาครับ
ภูเก็ต ภูเก็ตภูเก็ตเอาอะไรสู้เอาอะไรสู้ เลย เลยนะ

งชุบ

เฮ้ย เฮ้ยแพ้กับแพ้ไง แพ้กับแพ้
เหลือสุดท้ายแล้วอะ

เป่า ยิง ชุบ ชุบ โอ้โห ชนะทุก

กรรไกรเอาแวเลือก สุพรรณ
ครอยุธยา
ขอนแม่ห้องสอนครับ

บุรีรัมย์ เสมอทุกอย่างอยู่นี่ครับ อ่าทีนี้ฝั่งนี้
แม่ฮ่องสอน กระดาษ สงขลา คอนภูเก็ต กรรไกรและสุดท้ายนครศรีธรรมราช กรรไกรคอน

อ๋อนี่อยู่นี่หมดเลยป้ายพิเศษ ค่ะ

นิดเดียวครับแต่ก็ไม่น้อยนะครับ
มาทั้งทีไม่เสียเที่ยว นะครับมาเที่ยวสงขลา ค่ะ
และยังได้ของรางวัลไปอีก

เป็นไงบ้างครับสงขลาคราวนี้มาเที่ยวเป็นไงบ้าง
ชอบมากชอบดูการแสดงนะแล้วก็

หมายถึงว่าพ่อแม่พี่น้องที่มาดูมาเชียร์กันอะไรเงี้ยค่ะ
รวมถึงอากาศระหว่างที่ถ่ายทำเนี่ย
โอ้โหลมอากาศดีมากสะอาดมาก

ขับรถมาแล้วเห็นวิวหาดทรายเนี่ยมันมีความสุขเหมือนอยู่ใน เอ็ม วี

ใช่และขาดไม่ได้ขอบคุณน้องๆกองเชียร์ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะ
ครับน่ารักมาก
อ้าวก่อนจากกันวันนี้ไปชมโชว์น่ารักน่ารักจากตั๊กม้ออีกสักเพลงหนึ่งครับ
สัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวัน
ทุกวันเสาร์ค่ะหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ

สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ